คุณผู้ชมครับผมก็เพิ่งรู้ว่าท่านี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวให้ปุ้ยทำให้ดูก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะดูข่าว
นี่เท่ากับว่าไล่คนดูเลยนะให้ปุ้ยทำเนี่ย

เพราะว่าคนนี้ทำคนดูเป็นล้านอะ ใครอะ เธอเป็นใครไม่มีใครรู้เธออยู่ในหมวกสีดำ เอาคุณผู้ชมครับนี่ฮะคุณเอ๋ปารีณาเธอ
กลับมาแล้วครับปารีนาไกร
ผู้ชมเป็นคลิปสั้นสิบห้าวิแต่อย่าอย่าปรามาสเธอ แค่สามชั่วโมงถล่มทลาย ครับ
คนดูเป็นล้าน เยอะมาก คนดูมีคอมเมนต์เยอะไหม ส่วนใหญ่

แต่ตอนนี้ผ่านมากว่าสิบชั่วโมงคนดูเกือบสองล้านแล้วนะจ๊ะ

นี่แหละครับโอ้โหมาโยกเพลงตามจังหวะนะครับ
เทรนด์ฮิตในติ๊กต๊อกที่เขาเต้นท่าอะไรนะ Twerk
ที่จะให้เห็นความเคลื่อนไหวของสะโพกโอ้โห

แต่คุณเอ๋บอกโอ้โหเอ๋เต้นแบบต้นฉบับไม่ได้นะ
ก็โยกตัวแล้วโยกศีรษะตามเพลงก็พอ
ชาวเน็ตเข้ามาเม้นต์นะปุ้ยนะครับ

เห็นคลิปน่ารักก็คลิปนี้แหละนะครับ
บางคนบอกว่าเห็นแล้วยิ้มแบบธรรมชาติเลย
บางคนบอกว่าน่ารักนะไม่น่าเล่นการเมืองเลย
น่าจะเป็นดาวติ๊กต๊อก

คนนี้เม้นคนนี้เม้นสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ
สุ่มเสี่ยงว่าคุณเอ๋จะมาตอบ
ขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มหาแรงงานพม่าถูกกฎหมายนะครับ

เอ๋มีบัตรต่างด้าวอนุญาตทำงานได้ค่ะ
แน่ นะครับ

อารมณ์ดีอารมณ์ดีดีแล้วนะ
ลบภาพเก่าได้ไหม อ่า